รัฐออนไลน์ค่ะจู่หัวมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามีนางเอกท่านหนึ่งนะคะภาพลักษณ์ระดับสวรรค์ชั้น๗
คุณภาพพรีเมียมมากค่ะ
จับโป๊ะค่ะฝ่ายชายแฟนเขาเนี่ยรวยไม่จริงค่ะ
คำมารอจัดฉากขอตัวเองแต่งงานสุดท้าย
ตาสว่างเป็นพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกเลยค่ะ

คือนางก็พบรักนะคะกับชายหนุ่มท่านหนึ่ง
นะคะแล้วก็มีทำทีคุกเข่าขอแต่งงานนะคะด้วยเพชรเม็ดโต
แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะเพิ่งมารู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่า
ตัวเองเป็นคนจัดการทุกสิ่งอย่างล่วงหน้าสองอาทิตย์
ทุกบาททุกสตางค์ออกหมดแหวนเวิร์นนะคะ
ล่าสุดข่าวบอกว่าวิวาล่มแล้วนะคะ
เพราะว่าทนไม่ไหวกับความรวยไม่จริงของฝ่ายชาย

แถมยังโดนฝ่ายชายหลอกเปิดบริษัทเพื่อต่อยอด

ที่สำคัญตั้งบริษัทไปแล้วค่าตัวที่ได้ทำงานมา

นางเอกตัวแม่แทบหมดตัวเพราะเปย์ไปเยอะมากค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนถามดิฉันนะคะว่าเป็นใคร

บางคนก็บอกว่านึกถึงน้ำชาบ้างกับพี่วาว

บางคนก็ไปไอซ์อภิษดากับแฟนนุ่มของเขา

ไม่ใช่นางเอกนะเป็นนางร้าย
คือคอมเมนต์มันพุ่งไปที่ใครรู้ไหมคะ

ล่าสุดหงายการ์ดไม่รู้จริงหรือเปล่า

ใช่ซึ่งไม่รู้มันจะจริงหรือเปล่า

เขามีภาพคุกเข่าขอแต่งงานไงกับแฟนเขา

เจอปูก็มาคนเดียวตลอดอยู่เมืองไทย

น้องปูไม่เป็นไรกลับมาไทยแทนนะคะ
แล้วก็ซิงเกิลโสดกันต่อไปนะคะ
ไม่รู้เนอะว่ามันใช่หรือเปล่า

แต่ว่าข่าวเมาส์ข่าวลือมันก็มีมาเรื่อยแบบนี้นะคะ